ตอนนี้โลกโซเชียลเขาแห่แชร์คลิปคลิปหนึ่งค่ะ
เป็นผู้หญิงกับผู้ชายลักษณะคือเหมือนเป็นแฟนกัน

ฝ่ายชายพยายามที่จะฉุดกระชากลากถู
ฝ่ายหญิงให้ขึ้นรถมอเตอร์ไซค์ไปด้วยกัน

สิ่งที่ทำคือเนี่ยคุณคะดูสิ
เนี่ยเดี๋ยวสักพักหนึ่งอุ้มนะคุณ
แล้วใช้เข่ากระแทกหลังผู้หญิง
เดี๋ยวดูนะ ค่ะเนี่ยเนี่ยจังหวะนี้ค่ะ เหมือนจะตัวเล็กนะเนี่ยอุ้ม นี่

สุดท้ายจบยังไงเดี๋ยวติดตามต่อนะคะ
นี่เป็นคลิปวีดีโอที่คนที่เขาเห็นเหตุการณ์

เขาถ่ายไว้นะคะแล้วก็ระบุข้อความแบบนี้ค่ะอ่านตามเลยนะคะ
รามคำแหง แปดสิบเอ็ด คนถ่ายคลิปโทรแจ้ง หนึ่งเก้าหนึ่ง ไปแล้ว
นาทีก็ไม่มีใครมาช่วยต้นเรื่องเป็นยังไงไม่รู้
แต่ดูแล้วน่าจะเดาได้
ทีนี้คุณผู้ชมเห็นภาพนะคะว่าทั้งสองคนเขาทะเลาะกัน
ดังมากคนที่อยู่บริเวณนั้นเขาบอกดังมาก

ชี้พิกัดอีกครั้งหนึ่งก็คือซอยรามคำแหงแปดสิบเอ็ด
ฝ่ายชายก็พยายามที่จะกระชากผู้หญิงไปแบบนี้นะคะ
คือฝ่ายชายเนี่ยก็ไม่ลดละความพยายามนะแม้ผู้หญิงเขาจะไม่ยอมอะค่ะ

ทีนี้ผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยพอมันเป็นคลิปออกปรากฏในโลกโซเชียล
แล้วก็อยากจะรู้นะคะอย่างน้อยนำเสนอข่าว
อีกมุมหนึ่งก็จะได้เป็นอุทาหรณ์สำหรับผู้หญิงด้วย
ผู้สื่อข่าวของเราคุณสุปรีดามหายศค่ะ

ซึ่งก็พักอยู่ใกล้เคียงจุดเกิดเหตุเล่าบอกว่า
เหตุการณ์นี้จริงแล้วเกิดขึ้นคือช่วงเย็นเมื่อวานนี้
ก่อนเกิดเหตุไม่ทราบเหมือนกันนะว่าทั้งคู่เขาไปมีเรื่องอะไรกันมา
เพราะว่าทุกคนในห้องพักเขาก็อยู่ในห้องพักกันหมด
กระทั่งได้ยินเสียงคนทะเลาะกันโหกเวกโวยวายเสียงดังมาก

พบว่าเป็นคู่สามีภรรยาที่เขากำลังมีปากเสียงกันอยู่ค่ะ
มันเป็นเรื่องของผัวเมียค่ะก็เลยก็เลยไม่ไม่ยุ่งเรื่องอย่างเงี้ยเหมือนกับว่าผู้ชายก็พยายามไม่ไม่ไม่ทำร้ายผู้หญิงมากแบบถ้าเขาไม่ไม่ห้ามสติต่อยเขาเองเขาเขาอาจจะฟาดผู้หญิงได้เพราะผู้หญิงก็มีมีช่วงที่นั่งนั่งลงกับพื้น
แต่ผู้ชายก็พยายามแบบเหมือนจะเข้าไปเตะแต่ก็แต่ก็ห้ามไว้นิดนึงอ่าแล้วก็ใช้มือตีแทนเท่าที่จับประเด็นได้น่าจะ น่าจะผู้ชายบอกว่า
จะให้มันมารับจริงใช่ไหมจะให้มันมารับใช่ไหมอะไรอย่างนี้
แล้วก็มีลงไม้ลงมือกันนิดนึง
ก็ไม่นิดนึงแหละก็มากอยู่ค่ะ
แล้วก็ผู้หญิงก็ไม่ยอมไปก็อุ้มขึ้นรถหลายรอบ
ก็ไม่ยอมไปก็ไม่ยอมไป แล้วตอนสุดท้าย
ไม่ได้ทันดูว่าเขาไปกันยังไง
แต่ก็ไปด้วยกันขึ้นรถไปด้วยกัน

แล้วก็ทิ้งหมวกกันน็อกไว้ให้ชาวบ้านแถวนั้น

ชาวบ้านในพื้นที่ยังบอกด้วยนะคะว่าขณะเกิดเหตุเนี่ย
พอรู้ว่าเป็นเรื่องผัวเมียนะ
พูดเสียงดังขนาดนั้นไม่มีใครกล้าเข้าไปนะคะ

แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องของคนทั่วไป
อาจจะไม่รู้จักกันหรือไม่ใช่เรื่องผัวเมีย
คนแถวนั้นเขาก็อาจจะเข้าไปช่วยนั่นแหละนะ